สิบเอ็ดนาทีไปที่ศาลเชียงใหม่ฮะศาลจังหวัดเชียงใหม่ครับ
ให้ประกันตัวอดีตรองหัวหน้าภักดิ์ประชาธิปัตย์
ในข้อหาทำอนาจารย์ผู้หญิงที่จังหวัดเชียงใหม่
วงเงินหนึ่งแสนบาทครับ เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมา
ครับคุณผู้ชมครับนายปรินพานิชพัก
อดีตรองหัวหน้าภักดิ์ประชาธิปัตย์ไปกับทีมทนายความ
ไปที่สพเมืองเชียงใหม่ครับไปให้ปากคำแล้วก็รับทราบข้อกล่าวหา
คดีทำอนาจารย์ผู้หญิงชาวเชียงใหม่อายุ ยี่สิบห้า ปีเมื่อต้นเดือนมีนาคม

หลังจากผู้เสียหายเข้าแจ้งความร้องทุกข์เอาไว้
พันธุ์ตำรวจเอกภูวนาศดวงดีครับท่านผู้กำกับการสพเมืองเชียงใหม่
ระบุว่าคดีนี้เนี่ยแม้จะเกิดตั้งแต่ห้ามีนาคมปีที่แล้วนะ
แต่ได้รวบรวมพยานหลักฐานจากที่เกิดเหตุซึ่งเป็นโรงแรมกึ่งรีสอร์ทแห่งหนึ่ง
ในตะบนแม่เหียบอำเภอเมืองเชียงใหม่จนเชื่อได้ว่ามีมูลในการก่อเหตุจริงครับ
จึงแจ้งข้อกล่าวหาทำอนาจารย์ผู้อื่นต่อหน้าธารกำนัน
หลังการสอบปากคำพนักงานสอบสวนได้ยื่นเรื่องขอฝากขังนะครับ
ระบบออนไลน์ต่อสารจังหวัดเชียงใหม่
โดยสารท่านให้ประกันตัวเป็นเงินสดวงเงินหนึ่งแสนบาท
จากนั้นนายปรินครับได้เดินทางกลับด้วยสีหน้าเรียบเฉยไม่ให้สัมภาษณ์ใด
นายณพีรณัฐวงสวัสดิ์เป็นทนายความนะครับ
เปิดเผยบอกว่า นายปรินนะครับ ได้ให้การปฏิเสธข้อกล่าวหา
แล้วก็มอบพยานหลักฐานสำคัญให้พนักงานสอบสวนพิจารณาแล้ว
โดยทีมทนายความอยู่ระหว่างรวบรวมพยานหลักฐานสำคัญต่างของทุกคดีเพื่อต่อสู้
และจะพิจารณาว่ามีผู้กล่าวหารายใดที่ให้การไม่ตรงกับความจริง

ขณะนี้อยู่ในขั้นตอนการเตรียมข้อมูลให้รอบครอบมากที่สุดครับ
ส่วนคดีที่มีผู้กล่าวหาเข้าแจ้งความถึงสิบห้าคดีนั้น
ทนายความระบุว่าเบื้องต้นทราบจากข่าวที่ออกมานะครับ
ยังไม่น่าจะถึงแต่ก็มีบางส่วนให้การไม่ตรงหรือว่าไม่เป็นความจริง
จึงต้องรวบรวมพยานหลักฐานทั้งทางนิติวิทยาศาสตร์พยานบุคคล
เพื่อเป็นข้อมูลที่ดีที่สุดในการต่อสู้คดีครับ